ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นดราม่าในโลกโซเชียล
หลังจากที่มีภาพคล้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่แล้วก็แบบเห็นหน้าอกตอนตอนแรกที่เห็นก็คือตกใจนะ
เพราะว่ามันมีข้อความเหมือนกับว่าเล่นน้ำเสร็จแล้วจะชวนไปแบบ
มีเพศสัมพันธ์อะนัดยิ้มอะ นัดยิ้มอะ ไปนัดยิ้ม
มันก็ทำให้แบบคนก็ตามหาว่าเป็นใครยังไงทำไมถึงโพสต์แบบนี้
มันทำให้ในชื่อเสียงของจังหวัดที่เธอโพสต์นั้นเสียหายไปด้วยนะฮะ
ก็เหตุการณ์อันนี้ผู้หญิงในภาพเนี่ย
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งเขาชื่อว่าฟินนะฮะ
มีการโพสต์ภาพและข้อความแบบล่อแหลมหน่อยเข้าข่ายละมุกอนาจารย์ในเฟซบุ๊ก
เป็นคืนวันไหลสงกรานที่บุรีรำนะเป็นภาพที่ตัวเธอเนี่ย
สวมเสื้อแบบซีทรูไม่สวมเสื้อชั้นในก็เห็นหน้าอกเลยอะจุกโผล่ครับ
ใส่เพียงกางเกงขาสั้นลักษณะแบบก็วาบวิวพอสมควรแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความล่อแหลมบอกว่าเล่นน้ำเสร็จไปยิ้มกันไหม
เอาจริงคุณถ้าเกิดว่าเห็นข้อความเฉยคือคนเขาก็อาจจะไม่ได้คิดไง
ว่าก็ไปยิ้มก็ยิ้มอารมณ์ดีหรือเปล่า ภาพไงมันล่อแหลม
แล้วทีนี้คนก็เลยไปโยงไงเพราะว่ามันก็จะเป็นศัพท์วัยรุ่น
ว่าแบบนัดยิ้มกันหมายถึงแบบชวนไปมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็มีแฮสแท็กด้วยว่าวันไหลบุรีรำนะฮะ
ก็ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเรื่องการแต่งตัวที่โป๊เปลือย
รวมทั้งข้อความที่ล่อแหลมลามกอนาจารย์
ก็เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของจังหวัดด้วยแล้วก็เรียกให้ไป
ให้ตำรวจไปตามจับกลุ่มมาลงโทษ
ล่าสุดเมื่อวานช่วงค่ำหน่อยนะฮะ
ก็ล่าสุดที่ทราบคือไม่ใช่ผู้หญิงนะฮะ

ชื่อว่าพานุพงศ์มีแก้วอายุสิบเก้าปีเป็นชาวพระพราชัยจังหวัดบุรีรำนี่แหละ

บอกว่าทำไปเพราะว่าคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการ

แล้วเราทำไมต้องโพสต์แบบนี้
อกมาทำหน้าอกมาอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าภาพที่โพสต์เนี่ยมันเป็นการแต่งภาพผ่านทางแอปพลิเคชันนะ
คือแปลว่าอะไรจริงเขาไม่ได้เปลือยขนาดนั้น

เขาบอกว่าภาพหน้าอกที่เห็นตัวเขาไม่ได้มีเหมือนรูปจริง
แต่แต่งขึ้นมาไม่ได้แบบเปลือยอกจริง
ถามว่ามีไหมมีหน้าอกแต่ไม่ได้มีมาในรูป

มันมีคุณแอปที่แบบเติมใช่ไหม
จะขยายหน้าอกให้มันดูแบบว่าดูอึมดูอวบอิ่มขึ้น
คือเขาไม่ได้เปลือยจริงเขาใช้แอปแต่ง

แล้วก็ชาวเน็ตว่าคิดให้ดีก่อนจะโพสต์อะไรลงโซเชียล
สำหรับตัวเขารู้สึกสำนึกผิด
และอยากจะขอโทษทุกคนขอโทษชาวบุรีรำ
ที่ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของจังหวัด
เพราะว่าไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะกระทำการอันควรขายหน้าแก่ธารกำนันก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทพร้อมทั้งก็ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป นะครับ ค่ะ